ติดตามเหตุระทึกกลางถนนคุณอาจจะเดาว่าเป็นเรื่องอุบัติเหตุแต่ไม่ใช่นะครับ
มันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ถนนยุบไปเป็นหลุม
แล้วมันเกิดขึ้นที่ไทยแลนด์บ้านเรานี่แหละค่ะ
เห็นภาพต่อหน้าช็อกหน้าดูเลยนะคะ
โอ้โห ครับ ดูสิ จู่ๆจากสภาพถนนปกติอะนี่คือผู้หญิงก็ก็ต้องงงแล้วนะว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วดูสิคะ
คงได้ยินเสียงลั่นนะคุณนะ มันคงไม่รู้เสียงมันเป็นไงเปรี้ยอะไรก็ไปไม่ใช่แล้วล่ะ

แล้วพอมาดูตรงนี้ค่ะโอ้โห มันเหมือนกับน้ำมันปุดๆๆขึ้นมาแล้วถนนผิวถนนมันยุบลงไปเลย
ไม่มีรถคันไหนขับผ่านมาแต่รถคันดำเห็นไหม

ถ้าเกิดว่าขับผ่านมาตรงนี้เนี่ย

คุณเห็นรอยร้าวที่เป็นกรอบสี่เหลี่ยมนั้นไหม

คิดดูสิรถดำเกือบจะผ่านมาอยู่แล้วอะ
แล้วข้างล่างเขียนว่าอะไรป่าบงคาเฟ่
ที่สาขาปนแม่จันทร์ค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะหลายคนเห็นก็ช็อกก็ตกใจ

และถนนที่ยุบหายไปไม่ใช่แค่ตรงนี้ที่เราเห็นนะ

แล้วเขาบอกว่าความยาวอะ สามสิบเมตรอะ ครับ โอ้โห

นี่คุยกับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้กับจุดนี้
บอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงอ๋อนี่ไงคุณอยากรู้ว่าเสียงมันไม่เปรี้ย
มันเปรี้ยแต่เสียงมันคลืดคลืดเหมือนกับมีอะไรสั่นอยู่ใต้ดิน
หลังจากนั้นพอมาดูที่ถนนเป็นจังหวะที่รถเก๋งสีดำเมื่อกี้กำลังขับผ่านมา

ขอบมันจะเป็นร้าวก่อนนะเดี๋ยวดูนะ
ร้าวเป็นรูปสี่เหลี่ยมหลังจากนั้นตรงกลางยุบพวบลงไป
ใช่ค่ะและจังหวะนั้นนี่ต้องรีบตะโกนบอกเลยนะตะโกน
รถเก๋งคันดำถอยไปถอยไปถอยไป
แล้วถอยได้ทันเวลาพอดีค่ะ

แทบไม่ทันเหมือนกัน
ก่อนจะรู้สึกว่าดินจะยุบลงไป
ก็รู้สึกว่ารถจอดอยู่หน้าร้านพอดี

ถอยพอถอยแล้วยังไม่ทันถอย

อย่างเป็นอย่างที่เห็นในเหตุการณ์แล้วค่ะ

ช่วยกัน ช่วยกันลุ้นให้รถถอยค่ะ

เจ้าของรถก็ตกใจเหมือนกันค่ะถอยแทบไม่ทันเหมือนกันค่ะ

ตรงจุดนี้เนี่ยค่ะจริงเขากำลัง
ท่ออุโมงระบายน้ำนะที่ถนนเส้นนี้จากถนนชัยบุรีเนี่ยไปจนถึงสี่แยกโรงเรียนแม่จันทร์

แล้วที่ผ่านมาคือเจอปัญหา

ทีนี้การทำโครงการจะเจาะท่ออุโมงเนี่ย
มันก็ทำได้ล่าช้าจนมาฝนตกมาแล้ว
ฝนตกแบบนี้น้ำมันคงไหลเข้าไปในชั้น

แล้วก็ความคืบหน้าน่ะนักข่าวของเราก็เลยลงไปดูหน่อยละ

ไปคุยกับวิศวกรของโครงการ

คุยกับคุณนายเอ่อคุยกับนายกฤตภาสนะคะ

ต้องมาเจาะถนนตรวจสอบชั้นดินนะ
ว่าความแข็งของชั้นดินมันเป็นยังไง

แล้วบริษัทจะรับผิดชอบผลกระทบที่เกิดขึ้น
อาจจะต้องทำถนนให้ใหม่ทั้งเส้นเลย

ลอดไปถนนพะหนโยธินสี่แยกปรายศนีย์ประมาณ๑๙๐เมตร
ส่วนบ้านเรือนร้านค้าต่างที่ได้รับผลกระทบ
อันนี้เขาก็ต้องรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะ
ขุดจุดนั้นแต่มายุบจุดใกล้เคียง

ต้องตรวจสอบโครงสร้างข้างใต้ให้ดีนะครับ
ตายแล้วเวลามีข่าวก่อสร้างไอ้ของข้างบนก็จะร่วงลงมา ครับ